กลับมาช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปหนึ่ง
คลิปนี้มาจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้หมดเลยนะคะ
สิบรุมสองแล้วปรากฏว่าสองเนี่ยที่โดนรุมเนี่ยตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ไปดูคลิปก่อนแล้วสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราขยายความกันค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม ลูกศรสีแดงคือคุณภัยรัตน์ผู้ตายนะคะ
กลุ่มชายชะกันกว่าสิบคนรุมทำร้ายผู้ชายสองคน
เหตุการณ์เกิดบริเวณหน้าหมู่บ้านตั้งอยู่ในซอยอ่อนนุชสิบเจ็ดแยกยี่สิบสอง
คือชายสี่คนเนี่ยตอนแรกเนี่ยถือไม้ค่ะมากระหน่ำตีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณภัยรัฐ
จนกระทั่งอ่วมเลยแล้วชายคนที่ห้าค่ะสื่อไม้หน้าสามมากระหน่ำตีชายคนเดิมนะคะ
ซ้ำจนกระทั่งเขาแน่นิ่งไปแล้วก็เสียชีวิต
ผู้ตายอย่างที่บอกไปคือนายภัยรัฐฮาซองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วมีคนบาดเจ็บหนึ่งคนคือนายอนุกูลเนียมพรายอายุยี่สิบเจ็ดปี
อนุกูลเนี่ยถูกตีที่ศีรษะแล้วก็ใบหน้าตามร่างกายเนี่ย
ได้ถูกเย็บเนี่ยสักประมาณสิบเข็มคือเรียกว่าอ่วมเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ถามว่าอ้าวแล้วต้นเรื่องอะสาเหตุอะ
เกิดจากอะไรคุณผู้ชมค่อยฟังนะคะเกิดจากปัญหาของนายอนุกูลคนเจ็บ
นุกูลเนี่ยเขามีเมียมีเมียเสร็จมีลูกด้วยกัน
ก่อนเกิดเหตุแฟนสาวของอนุกูลบอกว่าจู่เขาทะเลาะกัน
ทะเลาะเสร็จปุ๊บอนุกูลเนี่ยคนนี้คนนี้เขาเรียกบังกูลนะบังกูลนะ
เนี่ย จู่ตอนทะเลาะกันนะคะอนุกูลตบหน้าแฟนสาว
ไม่ทำร้ายร่างกายแฟนสาวค่ะก็เลยทำให้แฟนสาวไม่พอใจ
โทรตามน้องชายของตัวเองกับพวกเพื่อนน้องชายมาสักประมาณสิบห้าคน
รุมทำร้ายฝั่งนายอนุกูลซึ่งตอนนั้นเนี่ย
ตอนที่แฟนสาวเนี่ยโทรมาโทรเรียกนายอนุกูลเนี่ย
เรียกให้ออกมาเนี่ยตอนนั้นอนุกูลบอกว่ามาเคลียร์
นึกว่าไม่มีใครมามาเจอกันสองคนแต่อนุกูเนี่ยชวนเพื่อนมาด้วย
คนที่ตายชื่อว่าภัยรัฐสุดท้ายพอโดนรุมนะฮะ
อนุกูลรอดภัยรัฐตายแฟนสาวให้ข้อมูลบอกว่า
ถูกนายอนุกูลเนี่ยทำร้ายร่างกายก็เลยหลบหนีมา
อยู่บ้านแม่บ้านเพื่อนวันเกิดเหตุตนจะออกไปให้นมลูก
ก็เลยชวนน้องชายเพื่อนของน้องชายออกไปด้วย
แต่เพราะเอิญมาเจอนายอนุกูลดักรออยู่หน้าปากซอย
ก็เลยมีปากเสียงกันที่สุดแล้วก็เลยกลายเป็นคลิปนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าล่าสุดสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ประมาณสามคนบางส่วนยังคงหลบหนีอยู่นะคะ
ในจำนวนนี้ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะ
คือตอนนี้ข้อมูลจากฝั่งภรรยาของนายอนุกูล
กับตัวผู้บาดเจ็บก็คืออนุกูลไม่ตรงกัน
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจะต้องเรียกไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วหาสาเหตุต้องมีการแจ้งความกันนะ